เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะในเพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นเหตุประทะคารมกันระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับผู้ชายคนนึงที่เขาขับรถเก๋งอะนะคะ
คือแท็กซี่เหมือนกับบอกว่ารถเก่งไปปาดหน้าเขาไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ทำไมแท็กซี่ต้องหัวร้อนเบอร์นั้น

แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพี่เป็นใคร

ยังค่ะ ยังไม่รู้ว่าพี่เป็นใครค่ะ
คือคนขับรถแท็กซี่ทะเลาะกับหนุ่มวัยรุ่นคนนี้นะคะ
หนุ่มวัยรุ่นคนนี้เนี่ยเขาถูกคนขับแท็กซี่บอกว่าไปขับรถปาดหน้าเขา

เปิดท้ายรถเหมือนกับจะหยิบอาวุธอะไรออกมาหรือเปล่า

แล้วก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยนะคะ
มีเสื้อเขียนว่าตำรวจนครบาน

ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตำรวจนครบานหรือเปล่าหรือว่าเอามาพาดเอาไว้เฉยเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานทางเข้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแถวบางเขนกรุงเทพค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับรอปภของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
เขาให้ข้อมูลมาว่าเมื่อวานช่วงเย็นมีรถของลูกบ้านขับเข้าไป
บอกว่ามีแท็กซี่ขับตามมาประกบด้านหลังแล้วมาหาเรื่อง

ตอนนั้นแท็กซี่ก็ไม่ได้มีท่าทีเหวี่ยงหรือโวยวายอะไรเหมือนกับในคลิปอะค่ะ
คือท่าทีปกติมากรอปภบอก
แต่หลังจากที่คนขับแท็กซี่จอดรถเท่านั้นแหละ
ก็เปิดประตูลงมาโวยวายลูกบ้านดังลั่นตามคลิปที่เห็นนะคะ
ผมก็แลกบัตรปุ๊บจะมีรถลูกบ้านเขาเข้ามาก่อนครับ
แล้วนี้พอดีเขาบอกว่ามีรถแท็กซี่ตามหลังผมมาครับ
บอกว่ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้
พอดีผมบอกว่าให้ไปจอดฝั่งตรงนู้นครับ
ตรงหน้าคอนโดหน่อยเลยไปหน่อยนึง
ปุ๊บ พอดีแท็กซี่เจอปุ๊บมึงยังไงกับกูอย่างนั้นอะครับ
พอเปิดข้างหลังเปิดฝากระโปรงเสร็จ
สงสัยจะหยิบมีดหยิบอะไรกลัวมีเรื่องผมเลยข้ามไปห้ามเหตุให้ครับผม
รอปภบอกว่าเขาเป็นคนที่เข้าไปห้ามนะคะ
แล้วสุดท้ายเหตุการณ์ที่จบลงก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้น
ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ที่เสื้อที่แขวนเอาไว้ที่เบาะคนขับรถแท็กซี่ล่ะค่ะ
มีปากคำว่าตำรวจนครบานด้วย
แต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใคร
ในเพจเฮียขับรถก็เลยโพสต์เอาไว้บอกว่ากลับมาบอกกันก่อนสิว่าพี่เป็นใคร

แต่หน้าตาชัดเจนอย่างนี้ก็หาไม่ยากใช่ไหม
แต่เสื้อตำรวจแบบนี้ก็ใครก็หามาแอบอ้างได้